เรียนประธานสภาที่เคารพดิฉันยาณทิชาบัวเผื่อน
ผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขต เขตสามพรรคก้าวไกลค่ะ
ท่านประธานค่ะเราคงทราบปัญหาในเรื่องของจีนปิดด่าน
จำกัดการนำเข้าผลไม้จากไทย
เนื่องจากตรวจพบการปนเปื้อนเชื้อโควิดไปบ้างแล้ว
ดิฉันอยากจะย้ำว่าเป็นปัญหานี้เป็นปัญหาที่กระทบกับพี่น้องเกษตรกรไทย
และผู้ประกอบการส่งออกทั่วประเทศค่ะ
กระทบมูลค่าทางเศรษฐกิจหลายแสนล้านบาทด้วย
ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมของปีหกสี่
จีนมีมาตรการตรวจเข้มสินค้าที่นำเข้า
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด
โดยเขาจะตรวจทั้งเชื้อเป็นและเชื้อตาย
เนื่องจากจีนจะจัดงานโอลิมปิกฤดูหนาว

วันบ้าง สิบสี่ วันบ้าง แล้วแต่สถานการณ์
ทำให้ลำไยนอกฤดูของจังหวัดจันทบุรี
ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยว

ลำไยสวยจากเดิมที่ราคา สามสิบสอง บาทนะคะ
เมื่อจีนปิดด่านลงมาเก็บนะคะ
ก็ขอก็ขอลดราคาลงค่ะ
เหลือแค่กิโลละ สิบสองถึงสิบห้า บาท
ต่ำสุดอยู่ที่แปดบาทเลยนะคะ
จากเดิมที่มีสภาพย่ำแย่อยู่แล้ว
จากสถานการณ์ภัยแล้งเมื่อสองปีที่ผ่านมาค่ะ
และต่อเนื่องมาจนถึงช่วงโควิด
ครั้งนี้เจอเรื่องจีนปิดด่านเข้าไปอีก

หมายถึงอำเภอโป่งน้ำร้อนและสอยดาวนะคะ
มีการแปรรูปลำไยที่เยอะที่สุดค่ะ

น่าจะเห็นโรงอบลำไยแห้งใช่ไหมคะ

เปล่าเลยค่ะดิฉันเห็นเตาเผาถ่านลำไยค่ะ

การแปรรูปที่ชาวบ้านเขาบอกดิฉันก็คือว่า

เอามาเผาถ่านค่ะเพราะมันทำสวนลำไย

ซื้อไปแล้วส่งออกไม่ได้
จะให้เขาไปขายที่ไหนนะคะ
ค่าระวังเรือนะคะสูงขึ้นห้าเท่า
จากเดิมเนี่ยราคา เจ็ดถึงแปดหมื่น บาท
เป็น สามแสนห้าหมื่น บาท สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะลดลงแล้วก็ตามค่ะ
เวลาที่จีนเขาปิดด่านเขาก็ปิดเลยเขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้า
ผู้ส่งออกที่ซื้อลำไยไป
พอด่านปิดนะคะก็ไปติดอยู่ที่หน้าด่านค่ะ
และถึงแม้ว่าด่านจะเปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดแบบเต็มระบบนะคะ
เป็นการเปิดแบบทดลองระบบค่ะ
ทำให้ผู้ส่งออกเอ่อเวลาที่เราส่งออกผลไม้ไป
ต้องรอนาน ยี่สิบถึงสี่สิบ วัน
จนบางครั้งเนี่ยลำไยเน่าเสียต้องเสียค่าทำลายอีกแสนกว่าบาทนะคะ
ทำให้ล้งบางล้งขาดทุนเป็นสิบล้าน
บางลงก็ขาดทุน สองถึงสาม ล้าน
ล้งบางรายที่สายป่านยาวหน่อยก็อยู่ได้ค่ะ
แต่ล้งบาง ล้งเล็กๆนะคะสายป่านสั้นก็ตายสถานเดียวค่ะ
สุดท้ายลำไยของจังหวัดจันทบุรีพังพินาศย่อยยับค่ะ
โดยที่รัฐบาลไม่ได้เหลียวแลเลยไม่ได้มีแนวทางแก้ไขปัญหาอะไรเลย
ให้เกษตรกรชาวสวนลำไยผู้ส่งออกทั้งประเทศ
เฉินชะตากรรมนี้เพียงลำพังค่ะ
และฤดูการถัดไปจะเป็นฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวทุเรียน
ซึ่งจะเริ่มต้นเมื่อเดือนมีนาปีหกห้าที่จะถึงนี้
การส่งออกทุเรียนเฉพาะในภาคตะวันออกจันทบุรีระยองตราดนะคะ
ในปีหกสี่เนี่ยมีผลผลิตทุเรียน ห้าแสนห้าหมื่น ตันค่ะ
มีมูลค่าการส่งออก หนึ่งแสนเก้าพัน ล้านบาท
ถ้าคิดเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ตู้
และคาดว่าปีหกห้าจะมีผลผลิตทุเรียนออกสู่ตลาดถึง เจ็ดแสนสองหมื่น ตันค่ะ
ถ้ารวมกับปริมาณมังคุดนะคะก็รวมกันอยู่ราวๆสักหนึ่ง หนึ่งล้านตันนะคะ
ส่วนใหญ่ส่งออกไปขายที่จีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
มูลค่าทางเศรษฐกิจในห่วงโซ่นี้หลายแสนล้านบาทค่ะ
นี่จึงเป็นสาเหตุที่ดิฉันตั้งกระทู้สด
ถามท่านนายกรัฐมนตรีและท่านนายกได้กรุณา
ให้ท่านรัฐมนตรีจุลินนะคะลักษณะวิสิทธิ์รองนายก
และรัฐมนตรีพาณิชย์มาเป็นผู้ตอบกระทู้ของดิฉัน
ในวันที่สิบหกธันวาหกสี่ที่ผ่านมานะคะ
นี่ก็ผ่านมาตั้งสองเดือนแล้วและใกล้จะถึงเดือนเมษายน
ที่อยู่ในช่วงที่เรามีผลผลิตทุเรียนและมังคุดออกมากที่สุดนะคะ
คาดการณ์ปริมาณผลผลิตทุเรียนและมังคุด
โดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะ
จะมีผลผลิตประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตันค่ะ
และเดือนพฤษภาหกห้าที่จะถึงนี้ก็จะมีผลผลิตออกอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น ตัน
หรือคิดง่ายนะคะว่าจะมีการส่งออกไปจีนวันละ หนึ่งพัน ตู้ค่ะ
ในทุกปีที่ผ่านมาผลผลิตเราไม่ได้มากเท่านี้นะคะ
อย่างปีที่แล้วเนี่ยส่งออกมากสุดก็วันละเจ็ดร้อยห้าสิบตู้
แล้วก็ไม่ได้มีสถานการณ์การเปิดเปิดปิดปิดด่าน
จากสถานการณ์การตรวจเข้มเรื่องโควิดค่ะ
ก็ยังมีรถติดอยู่ที่หน้าด่านหลายพันคันนะคะ
แล้วถ้าในปีนี้เนี่ยมีผลผลิตมากขึ้น
ต้องส่งออกวันละ หนึ่งพัน ตู้มีการตรวจเข้มเรื่องโควิด
แล้วถ้าคิดตามที่ท่านรัฐมนตรีจุลินเคยมาตอบกระทู้ของดิฉันก็คือ
ส่งออกได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบตู้เราจะทำยังไงกันคะ

ตู้เนี่ยท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นสินค้าที่มาจากไทยประเทศเดียวใช่ไหมคะ

ดิฉันก็ไม่อยากจะใช้คำว่าท่านโกหกนะคะ
คำว่าส่งออกได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบตู้เนี่ย
มันรวมสินค้าจากสามประเทศนะคะ
คือประเทศไทยลาวแล้วก็เวียดนามค่ะ

นั่นหมายความว่าเราจะส่งออกได้ไม่ถึงวันละ
หรืออีกกว่า เก้าร้อย ตู้คอนเทนเนอร์
ที่ส่งออกไม่ได้หรือว่าต้องไปติดอยู่ที่หน้าด่าน
ท่านจะทำยังไงคะมีแผนรองรับเรื่องนี้แล้วหรือยัง
ท่านพยายามลงข่าวว่าด่านทั้งสี่ด่านเนี่ยเปิดเป็นปกติแล้ว
ไม่มีอะไรที่น่าเป็นกังวลเลยค่ะ

แต่ว่าดิฉันเนี่ยก็เช็คสถานการณ์ล่าสุดกับผู้ส่งออกเมื่อสี่วันที่แล้วนะคะ
ปรากฏว่าสถานการณ์จริงมันไม่ได้เป็นตามที่ท่านลงข่าวเลยค่ะ

ดิฉันจะบอกว่าท่านหลอกได้แต่เฉพาะคนที่เขาหาข้อมูลไม่ได้

แต่สำหรับผู้ประกอบการส่งออกและดิฉันหาข้อมูลได้นะคะ

ให้พี่น้องเกษตรทุกคนให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนได้ฟังนะคะว่าความจริงมันเป็นยังไงนะคะ
ลองมาดูที่ด่านโมฮันบอด ด่านบอดเต็นโมฮานค่ะ
ด่านนี้เนี่ยเปิดปกติก็จริงนะคะ
แต่ปัญหาก็คือว่าหัวลากที่ลาวมีจำนวนน้อย
ในขณะที่สินค้าจากไทยเนี่ยเรามีจำนวนมากค่ะ
ดังนั้นเนี่ยทำให้หัวลากเนี่ยมีปริมาณไม่เพียงพอ
รถจากไทยที่เข้าไปที่เข้าไปที่ลาวนะคะ
นี่ขนาดตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีลำไยทุเรียนและมังคุดเยอะมากนะคะ
มีแค่หอมแดงกับถั่วลิสงของต่างประเทศเท่านั้นเอง

แล้วท่านลองคิดดูว่าถ้าทุเรียนถ้าช่วงที่เรามีทุเรียนเยอะ
มังคุดเยอะเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะจะมีปัญหาขนาดไหน
ด่านโยอี้กวนค่ะ ด่านนี้เป็นด่านใหญ่นะคะ
ปัจจุบันปล่อยให้เข้าวันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตู้ค่ะ
ฝั่งสินค้าขาออกจากจีนจะมีช่องออกมากกว่าขาเข้า
พูดง่ายก็คือว่าสินค้าฝั่งขาออกนะคะกินเลนฝั่งขาเข้าค่ะ
ทำให้ฝั่งขาเข้าเนี่ยกลายเป็นคอขวด
แล้วก็เลยทำให้ด่านนี้เนี่ยมีรถติดอยู่ที่หน้าด่าน
หลายพันคันนะคะเป็นพันคันเลย
ด่านตรงซินค่ะตอนนี้ปิดแล้วนะคะ
ทำให้ผู้ส่งออกเนี่ยต้องใช้ต้องย้ายไปใช้ด่านอยู่อี้กวนแทน
ก็เลยทำให้รถติดอยู่ที่หน้าด่านตามที่ดิฉันเล่าไปเมื่อกี้นะคะ
ด่านรถไฟผิงเสียงค่ะ ค่าภาษีรถไฟนะคะ สี่หมื่น หยวนค่ะ
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองแสน กว่าบาท
ค่ารถจากไทยหมายถึงรถจากจันทบุรีนะคะ
ด่านรถไฟผิงเสียงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
รวมแล้วก็ประมาณ สี่แสนบาท
แพงกว่าตู้เรือไปอีกนะคะท่านประธาน

ถ้าสินค้าไม่พรีเมียมจริงเนี่ยไปด่านนี้ไม่ได้นะคะ
ทุเรียนมังคุดลำไยเนี่ยไปด่านนี้ไม่ได้
เพราะต้นทุนมันสูงมากค่ะมันไม่คุ้มนะคะ
เนี่ยค่ะที่ท่านบอกว่าด่านเปิดแล้ว

แต่สถานการณ์จริงมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะคะ
มันมีรถติดอยู่ที่หน้าด่านเป็นพันคัน
สินค้าเราเนี่ยเข้าไม่ได้ต้องรอนานนะคะ

แล้วทุเรียนเนี่ยเจ็ดวันสิบวันเนี่ย

เห็นไหมคะว่ามันยังมีปัญหาที่

โชว์ตัวเลขส่งออกอันดับหนึ่งนะคะ
ออกข่าวว่าท่านได้ส่งคนไปเจรจาจนทำให้ด่านเปิดแล้ว

เรียนว่าตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมานะคะ
ที่ฉันติดตามการทำงานของท่านมาโดยตลอด
มันมีแต่คำพูดสวยมันมีแต่หลักการนะคะ
ดิฉันยังไม่เห็นแผนการดำเนินการใดที่ชัดเจนเลย
ที่จะทำให้ทุเรียนและมังคุดเนี่ย

ไม่มีมาตรการใดเลยที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรได้อุ่นใจว่า

จะเข้าไปขายที่จีนได้เป็นปกติ
ตอนนี้ผู้ประกอบการส่งออกบางคนนะคะ
ก็เริ่มไม่กล้าที่จะซื้อของแล้วนะคะ
ท่านลองมาดูค่ะสิบแปดมาตรการขอสไลด์นะคะ
มาตรการที่ท่านทำออกมาเผยแพร่
มีมาตรการใดบ้างที่จะช่วยทำให้จีนเชื่อมั่นได้ว่า
สินค้าหรือผลผลิตของเราที่ส่งออกไปเนี่ย

เพราะต้องย้ำก่อนว่าที่เขาเปิดเปิดปิดปิดด่านว่าเขาตรวจเจอโควิดนะคะ
ท่านลองดูนะคะสิบแปดมาตรการในการบริหารจัดการผลไม้
แต่ศูนย์มาตรการที่เกี่ยวกับการจัดการโควิดค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยท่านจะไม่พยายามแก้ปัญหาเรื่องจีนปิดด่านแล้วใช่ไหมคะ
หรือท่านหวังแค่ว่าเดี๋ยวจีนเขาหมดช่วงโอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ย
เขาก็จะผ่อนคลายมาตรการต่างลงเอง
สถานการณ์เรื่องการปิดด่านก็จะดีขึ้น
ดิฉันเตือนท่านไว้ก่อนนะคะว่าอย่าคิดเช่นนั้นนะคะ
เพราะมันไม่มีอะไรที่ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าจีนเขาจะผ่อนคลายมาตรการลง
ถ้าเขาไม่ผ่อนคลายมาตรการขึ้นมาจะทำยังไงอะคะ
ถ้าดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะหรือดิฉันเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะคะ
ดิฉันคงร้อนใจแล้วนั่งอยู่เฉยแบบนี้ไม่ได้นะคะ
คงจะบินไปเจรจากับรัฐบาลกลางของประเทศจีนแล้วว่า
จะนำมาตรการการจัดการโควิดในในพื้นที่ที่เขาพยายามทำมาเนี่ย
บินไปเจรจากับประเทศจีนทำให้สร้างความเชื่อมั่นให้เขาว่า
เราจัดการโควิดให้เป็นศูนย์ได้
ขอให้เขาเปิดกรีนเวย์ให้เรานะคะ
ให้เราส่งออกทุเรียนมังคุดของเราเนี่ยเข้าประเทศจีนได้โดยสะดวก
เหมือนกับเชอรี่ของชิลีอะค่ะ
ไปเจรจาเรื่องรถไฟไทยจีนขอให้เขาเร่งให้เราหน่อย
ให้เสร็จให้ทันช่วงที่เราจะส่งออกทุเรียนได้ไหมคะ
เรื่องใหญ่ขนาดนี้ค่ะ กระทบกับเกษตรกรและผู้ส่งออกทั้งประเทศ
กระทบมูลค่าทางเศรษฐกิจหลายแสนล้านบาทนะคะ
ฉันไม่เข้าใจว่าท่านนิ่งเฉยอยู่ได้ยังไงคะ
ดิฉันในฐานะผู้แทนราษดรดิฉันพยายามทำทุกวิถีทางนะคะ
เมื่อสองเดือนที่แล้วเตือนท่านแล้วด้วยการตั้งกระทู้สดในสภา
ถามท่านรองนายกนะคะเอาเรื่องเข้าไปประชุมในกรรมธิการต่าง
ใช้ทุกช่องทางในการสะท้อนปัญหาเรื่องนี้แล้ว

ก็คือการเป็นรัฐมนตรีแทนท่านแล้วก็ไปเจรจาแทนท่านนั่นแหละค่ะ
ท่านบอกว่าท่านสนับสนุนเกษตรกรนะคะ
เห็นใจเกษตรกรพยายามช่วยเหลือกเกษตรกรทุกอย่าง
เมื่อกี้สิบแปดมาตรการที่ท่านว่านะคะ
ให้กับเกษตรกร หนึ่งแสนสองหมื่น แปลงในขณะเดียวกันนะคะ

ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ห้าสาม ที่ผ่านมา
เห็นชอบกับ สำนักงานคณะกรรมการระบบ พัฒนาระบบราชการหรือกพรนะคะ
ให้มีการดำเนินการถ่ายโอนภารกิจ
การตรวจสอบและรับรองคุณภาพมาตรฐานของส่วนราชการต่างๆเนี่ย

เพราะต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาล
ฉันลองไปดูว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาห้าสามอยู่ในรัฐบาลไหน
ก็พบว่าอยู่ในรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์นั่นเอง
เพราะคอรมออันนี้นะคะทำให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะวันนี้
คนที่มีที่ดินเกินยี่สิบไร่นะคะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาหกห้านะคะ
เริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ
เลสสูงสุดนะคะเกือบ สามหมื่น บาท
เกษตรกรตัวเล็กตัวน้อยจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายคะ
ถ้าเป็นชาวสวนทุเรียนก็ว่าไปอย่างเพราะทุเรียนราคาแพงใช่ไหมคะ
แต่ผลไม้อย่างอื่นเช่นลำไยกล้วยไข่มะม่วงมะพร้าวข้าวอ้อย
อย่างนี้ล่ะคะจะทำยังไงเพราะราคาไม่ได้แพงเหมือนทุเรียนนะคะ
รวมทั้งต้นทุนการผลิตที่มันเพิ่มขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรงค่าน้ำมันนะคะ
ต้นทุนเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าในขณะที่ราคาลดลงสี่เท่าตัวนะคะ
จาก สามสิบสอง บาทลดลงเหลือ แปด บาท
ดูแค่นี้มันก็รู้แล้วว่าขาดทุนแน่ๆค่ะ

และที่สำคัญนะคะในเดือนตุลาคมปีนี้ค่ะ จี เอ พี นะคะ
ถ้าเกษตรกรไม่มีเงินจ่ายก็ส่งออกไม่ได้

แต่สุดท้ายค่ะภาระมันก็จะตกไปอยู่ที่เกษตรกรอยู่ดีนะคะ
ดิฉันเอาเรื่องนี้เข้าไปหารือในกรรมธิการค่ะ
ก็พบข้อมูลที่ต้องประหลาดใจว่า
ภาครัฐเองยังไม่มีระเบียบในเรื่องของราคาที่ชัดเจนเลยนะคะ
และยังต้องผ่านกระบวนการการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนอีก
ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าท่านจะรีบถ่ายโอนภารกิจนี้ออกไปทำไม
ทั้งทั้งที่ภาครัฐเองเนี่ยยังจัดทำระเบียบอะไรยังไม่พร้อมเลยด้วยซ้ำนะคะ
สิ่งที่ที่ฉันอยากให้ท่านทำค่ะก็คือขอให้ผ่อนขอให้ผ่อนปรนการทำ
ให้รัฐทำแทนเหมือนเดิมเพื่อแบ่งเบาภาระและสนับสนุนเกษตรกร
ราคาที่แจ้งออกมามันสูงเกินไปค่ะ เกษตรกรเขาจ่ายไม่ไหวนะคะ
การสนับสนุนเกษตรกรเป็นภาระงบประมาณของประเทศ
และกับมูลค่าสินค้านับแสนล้านหลายแสนล้านนะคะ
ลองดูก็ได้ว่าทุเรียนอย่างเดียวก็แสนล้านแล้วลำไยอีกสองหมื่นล้าน
มังคุดอีกข้าวอีกมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ
ท่านประธานค่ะท่านรองนายกเนี่ยโชว์ตัวเลขการส่งออกอันดับหนึ่งค่ะ
แต่หันหลังกลับไปมีแต่คราบน้ำตาของพี่น้องประชาชนเกษตรกรไทยนะคะ
ชาวสวนผลไม้ผู้ประกอบการส่งออกและธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
ต้องอยู่กันด้วยความสิ้นหวังกับรัฐบาลและท่านรองนายกคนนี้นะคะ
ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านรองนายกและรัฐบาลนี้
จะนำข้อเสนอของดิฉันไปปฏิบัติบ้างหากยังเอาแต่โชว์รูปตัวเอง
เอามาขึ้น PowerPoint เอาเอามาทำ PowerPoint นะคะโชว์ภาพสวยหรูแต่มันดูปลอมอะค่ะ
ตรงข้ามกับความเป็นจริงนะคะสุดท้ายเนี่ย
เกษตรกรชาวสวนผลไม้ทั้งแผ่นดินค่ะอย่างน้อยก็ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ก็คงไม่แคล้วค่ะต้องพร้อมใจกันสาบแช่งนะคะ
ขอให้พระทำโทษท่านรองนายกและรัฐบาลนี้อย่างหนักแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ